ที่เรื่องของแพะกันบ้าง
มีกู้ภัยเขาพยายามที่จะช่วยเหลือชีวิตแพะสองแม่ลูก
แต่ประเด็นคือตัวแม่เนี่ยท้องแก่นั่นแปลว่าสามชีวิตด้วยกัน

แล้วก็ท้องอีกในท้องอีกหนึ่งตัวนะคะ

แล้วคือลึกแบบสองเมตรด้วยท่อพี่กอ

ไปเดินกินย่ากินยอดกระถิ่น

คือเจ้าของแพ้เองเขาก็เห็นแบบนี้

ประสานกู้ภัยเข้ามาตรวจสอบเพื่อที่จะช่วยเหลือ
กู้ภัยมูลนิธิสว่างบริบูรณ์พัทยาค่ะ
ได้มีการนำอุปกรณ์เข้ามาช่วยชีวิตสองแม่ลูกแพะอยู่แบบนี้
คงเจ็บนะแล้วด้านล่างก็คงอากาศไม่ค่อยมีอะ
จุดเกิด เหตุอยู่ที่บริเวณ คอนโดร้างแบบนี้นะคะ เขาหายไปกี่วันแล้วพี่แพ้พี่เนี่ยสอ
หลังโรงละครในพื้นที่ของพัทยาหนองปลือนะคะ
ก็ปรากฏว่าไปเจอแพ้นี่แหละนะคะสองตัวเลย
คือแม่เนี่ยก็ท้องแก่ด้วยตัวลูกแพ้เองก็เป็นแพ้เพศเมีย
วัยห้าเดือนน่ะนะคะพลัดตกลงไปติดอยู่ในท่อ
ซึ่งมีความลึกสองเมตรยาวห้าเมตร
เป็นท่อที่เชื่อมกับสองปากท่อกว้างสักประมาณหนึ่งเมตรนะคะ
หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ก็พยายามที่จะช่วยเหลือ
แล้วก็ดึงขึ้นมาใช้เวลานานสักสามสิบนาที
กระทั่งใช้เชือกคล้องคอตัวแม่ช่วยดึงขึ้นมาแบบนี้
ดูสิทุลักทุเลแต่สุดท้ายก็ช่วยมาได้อย่างปลอดภัยอะนะคะ
หลังจากช่วยแม่เสร็จค่ะเจ้าหน้าที่ก็มีการเตรียมช่วยลูกแพ้ต่อ
แต่ลูกแพ้เนี่ยเกิดตกใจแล้วก็คลานมุดไปอยู่อีกท่อจุดหนึ่ง
เจ้าหน้าที่ก็ต้องมีการฉีดน้ำเพื่อที่จะไล่ต้อน
แล้วก็ช่วยขึ้นมาได้อย่างปลอดภัย
คือตั้งแต่กลางวันจนถึงค่ำมา
ใช้เวลานานพอสมควรนะคะจนกระทั่งช่วยแพ้ทั้งสองตัวนี้สำเร็จ
ตัวเจ้าของแพ้เองทราบชื่อคือนายพิพบพัฒน์นะคะ

แล้วก็สังเกตดูเหมือนจะมีสุนัขด้วยนะ
สุนัขเนี่ยก็จะเป็นสุนัขที่คอยต้อนคอยเลี้ยงดูคือเจ้าชินจัง
เป็นสุนัขที่คอยดูแลแพ้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
ในวันเกิดเหตุเองเจ้าของแพ็คก็บอกว่า
ปล่อยให้แพ้เนี่ยไปเดินตามกินย่งกินย่ากินยอดกระถิ่น
ในบริเวณตัวด้านหลังคอนโดแบบนี้
ซึ่งก็จะมีย่ามีอะไรอยู่แต่ประเด็นคือท่อระบายน้ำไม่ได้ปิดฝาไง
พอไม่ได้ปิดฝาแพ้ก็ตกลงไป
พอตกอยู่ด้านล่างคือมันลึกอากาศไม่มีสภาพแพ้ก็อิดโรย
ส่วนนี้คือหมาเจ้าชินจังเป็นหมาที่คอยต้อนคอยดูแลแพ้
แล้วหมาตัวนี้นะเป็นคนมาเจอแพ้ด้วยนะ

จนกระทั่งเห่าเรียกเจ้าของและท้ายที่สุดก็อัปปลอดภัยทั้งหมด
ทั้งคนทั้งสุนัขแล้วก็ที่สำคัญคือสองแพะตัวของตัวปลอดภัยหมดเลย
อย่าปล่อยให้เปิดเอาไว้เดี๋ยวเด็กเขาเดินไปแล้วตกลงไป